อ่าส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะเดี๋ยวตามความคืบหน้ากันหน่อย
คุณตาวัยแปดสิบสามปีที่นนทบุรีมีปัญหากับคู่เขย
เรื่องที่ดินสุดท้ายเนี่ย บุกไปยิงเขาเนี่ย
ตายไปหนึ่งเจ็บอีกสองนะ
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับเรามีหลักฐานเป็นช่วงเวลานาทีเกิดเหตุนะครับ
คลิปนี้เนี่ยตัวของผู้ตายนะฮะ
ที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยเป็นคนถ่ายเอาไว้นะครับ
ดูสิฮะนี่ในซอยนะฮะ เดินเถียงกันมาแล้วก็
ผู้ก่อเหตุอยู่ตรงนู้นนะครับนี่คนคนที่เสียชีวิตถ่ายคลิปอยู่นะ
นี่มีเด็กขี่มอเตอร์ไซค์อยู่มีพระอยู่ด้านหลังคนก่อเหตุนั่นเห็นไหมฮะ
หลวงพ่อนั่นรถบรรทุกเลี้ยวขวาไป
ชักปืนขึ้นมาเขาร้องเฮ้ยกันแล้วฮะสุดท้ายเนี่ย
ยิงไปโอ้โหดูสิหกนัด

ของผู้ที่เป็นฝ่ายผู้เสียหายนะครับทั้งเสียชีวิตแล้วก็เจ็บเนี่ยนะฮะ
หนึ่งเจ็บสองเนี่ย เขามีเป็นหลักฐานแล้วก็ให้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรามา
เพื่อให้เห็นว่าเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นยังไง นี่อายุ แปดสิบสาม ปีนะฮะ โอ้โหแต่ใจร้อนเหลือเกินนะครับ
แล้วจะมีช่วงที่อีกช่วงหนึ่งตรงนี้นะฮะ ที่ผู้ก่อเหตุเปิดประตูรั้วบ้านออกมานะครับ
คนก่อเหตุชื่อในหวานนาคแกมทองอายุแปดสิบสามปีนะครับ นี่เดินมาหน้าบ้านนะฮะ
ทะเลาะกับญาติคือผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บอยู่ข้างรั้วบ้านแล้วควักปืนมายิงเขาหกนัด
นี่ตอนแรกเดินออกมาหน้าประตูรั้วตัวเองเนี่ยมีพระที่เดินผ่านมานะครับ หกนัดเนี่ยกระสุนถูกนางวิไลบุญรอด
อายุสี่สิบห้าเสียชีวิต อยู่ข้างรั้วบ้าน เนี่ยก็เป็นจังหวะเนี้ยค่ะ ซึ่งก็คือคนถ่ายคลิป เจ้าของคลิป ใช่
ขณะเดียวกันนะครับอีกคนนึงคือนายนรงบุญรอด อายุเจ็ดสิบห้าปี
เป็นพ่อของนายเอกริน เป็นพ่อสามีของนางวิไลนะฮะ
ถูกยิงบาดเจ็บเหมือนกันเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
โมงเย็นนะครับ มีกล้องวงจรปิดนะฮะช่วงก่อนเกิดเหตุ
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนี่คืออันนี้นะฮะ จะเห็นว่า ในหวาน คนก่อเหตุ
นะครับท่านผู้ชมครับ ในหวานหน้าแกมทองอายุแปดสิบสามปี
เปิดประตูรั้วบ้านออกมาแล้วก็มีพระรูปหนึ่งเดินมานี่ฮะ ใน
หวานเนี่ยยืนคุยกับพระ ไม่รู้คุยเรื่องอะไรชี้มือชี้ไม้

ก่อนที่พระท่านจะเดินไปแต่สุดท้ายท่านก็ไปอยู่ในคลิป
ด้านหลังอะ เห็นไหมตาหวานแกก็เดินไป โอ้ใคร ใช่ค่ะ เดินเดินไปอย่างเงี้ยค่ะ
จะไปรู้ว่าแกพกปืนที่เอวไปนะ นี่ฮะ จากนั้น หลังจากนั้นอีก
นาทีที่ออกไปเนี่ยไปข้างบ้านนี่ซ้ายมือนี่ฮะซอยข้างบ้าน
นะครับ กล้องวงจรปิดส่องไม่ถึงนะครับ นี่ขวามือนั่นเป็นเป็น
กล้องวงจรปิดแต่มันส่องไม่ถึงนะฮะมันจะเห็นรถอยู่แวบอย่าง
นะฮะมีแสลนสีเขียวบังอยู่แต่มีคลิปของผู้ตายเนี่ยถ่าย
ไว้ได้นะครับ เป็นช่วงในหวานก่อเหตุนะฮะ ก่อนที่ สิบหกนาฬิ
สี่สิบแปดนาทีจะเห็นลูกสาวของนายหวานเนี่ยวิ่งออกไปนอกบ้าน
เพื่อจะไปพาพ่อนี่นี่ลูกสาว คงได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงเออะ
โวยวาย เปิดประตูรั้ววิ่งออกไป คือตอนที่เกิดเหตุในสิบหกนาฬิกาสี่สิบห้า
นาทีนี่หกสิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที เนี่ยค่ะลูกวิ่งไปพาพ่อเข้ามาที่นี่พาพ่อ
ในบ้านในมือยังถือปืนเห็นไหม ใช่ค่ะในมือยังถือปืนนั่นแหละค่ะพ่อเดิน
เข้ามาแล้ว หูเห็นไหมฮะ นี่ครับนี่นี่ต้องมาดันพ่อเข้าบ้านมือยังถือปืนอยู่
เลยนี่คือก่อเหตุแล้วนะคะ ยิงไปแล้วฮะ ตายไปหนึ่งเจ็บสองแล้ว
ก็วิ่งเข้าไปในบ้าน หลังก่อเหตุแล้วในหวานก็ไปขังตัวอยู่
ในบ้านนะครับตำรวจมาเนี่ยเจรจาอยู่ชั่วโมงกว่านะฮะเพราะ
ว่าคนก่อเหตุมีปืนด้วยนะครับ สุดท้ายเนี่ยถึงยอมออกมา
มอบตัวนะฮะ
โมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ทีมข่าวของเราวันนี้
ไปตามความคืบหน้าทางคดีที่สพบางกรวยนะฮะตำรวจคุมตัวใน
หวานมาสอบปากคำเพิ่มเติม
นี่ ไม่มีไม่มี คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา ก็ไปถาม
ตาหวาน ตาหวานแกก็ สารภาพกับตำรวจบอกทำไปเพราะ
บันดาลโทษะ แกอ้างนะ บอกไม่พอใจผู้ตายเนี่ยไปจ้างรถขนเศษ
ปูนมาถมที่ดินข้างบ้าน ทำให้กำแพงบ้านของแกเนี่ยร้าวพัง

นี่นะฮะเพราะว่าตอนที่ออกไปจะเห็นมีรถใช่ไหม เหมือนเป็นรถ
ขนดินขนอะไรนั่นแหละค่ะนั่นแหละรถบรรทุกเล็กหน่อยแกบอกทำให้
กำแพงบ้านแกร้าวเสียหาย สอบปากคำเสร็จ คุณระวีการก็พยายาม ค่ะ
สอบถามเพิ่มอีกตะหวานแกก็ไม่ขอพูดเหมือนตอนแรกเลย ไม่
ขอพูดนะฮะ บอกมอบหมายให้ทนายความเนี่ยมาดูเรื่องคดีให้แล้ว
แล้วแล้วแกบอกว่ายังไงรู้ไหมแกบอกไม่มีอะไรจะฝากถึงครอบครัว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

ผมอายุมากแล้วพอแล้วครับ
ขณะที่ทางฝั่งญาติของผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาก็มาให้ปากคำเพิ่มเติมกับทางตำรวจนะฮะ
นี่คือภรรยาของนายนรงคนเจ็บนะครับ
ก็คือนางวินเรียมอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้วันเกิดเหตุเนี่ยมีรถขนเศษปูนเอาเศษปูนมาถมที่
ซึ่งเป็นที่ดินในส่วนที่เหลือของสามีลูกชายและลูกสะพ้ายคนเจ็บนะ
แล้วผู้ตายเนี่ยก็เดินไปดูคือเดินไปดูกันหลายคนนะครับ
สักพักนึงเนี่ยคนก่อเหตุคือตะหวานเนี่ย
แกไม่พอใจแกก็ออกมาต่อว่าแล้วก็เอาปืนเนี่ยมาไล่ยิงเลย
โดยผู้ที่เสียชีวิตคือลูกสะพ้ายเนี่ยยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้ก่อนเกิดเหตุ
ก็ถูกยิงกระสุนเข้าแก้มนะฮะอาการหนักสุดเสียชีวิต
ส่วนปมปัญหาเรื่องที่ดินเรื่องข้อพิพาทเนี่ยเดิมที่ดินตรงนี้เนี่ย
แบ่งกันในหมู่พี่น้องอยู่แล้วแต่ช่วงหลัง ทาง นางจำลองที่เป็นพี่สาวนะครับ ส่วนตะหวานเนี่ยเขาเป็นเขยของบ้านนะ ค่ะ
เป็นเขยใหญ่นะนางจำลองนี่เป็นพี่สาวของนางวินเรียมนะครับ ตะหวานนี่เป็นพี่เขยเป็นเขยใหญ่
มาขอซื้อที่ดินแต่มีการต่อรองราคากันมากไป
ทางครอบครัวก็เลยตกลงไม่ขายให้เก็บเอาไว้ดีกว่า
แล้วก็จะปรับพื้นที่เพื่อจะเอาไว้แบ่งแบบแบ่งให้ลูกให้หลานดีกว่า
ตั้งแต่นั้นเนี่ยมันก็เลยมีเรื่องขุนคล่องหมองใจกันเรื่อยมา
เหมือนกับตะหวานเนี่ยแกขอซื้อที่เพิ่มแต่ว่าเขาไม่ขายให้
เพราะว่าต่อรองกันแบบต่อกันเยอะเขาเลยไม่ขายแล้วเดี๋ยวเก็บไว้ให้ลูกหลานดีกว่า
สุดท้ายเนี่ยทางฝั่งนี้พอเขาจะถมที่เขาก็ให้รถที่แบบไปขนเศษดินเศษปูน
เลยมาถมที่ไง ตาหวานก็บอกว่าตอนที่รถเข้ารถออกมาถมที่เนี่ยทำกำแพงบ้านแกร้าว
ท่านผู้ชมครับคุณระวีการลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
กำแพงบ้านของตะหวานอ่าริมกำแพงนี่ตรงจุดซอยตรงนี้เลยที่ยิงกันเนี่ย
ตรงนี้นี่นะฮะ ฝนตกน้ำมันท่วมขัง เมื่อกี้เลยค่ะ อืม
ยังมีร่องรอยคราบเลือด ติดอยู่แถวกำแพง นี่นะฮะ
ร่องรอยแตกร้าวบนกำแพงที่ผู้ก่อเหตุบอกได้รับผลกระทบจากรถขนเศษปูนที่ขับเข้าออกนี่มาถมดินนี่นะฮะ
แต่เอาจริงในกำแพงเก่ามันก็ มันก็หลายสาเหตุนะมันก็อาจจะมีรอยร้าวได้
มันตะหวานแกก็ต้องไปดูด้วยใช่ไหม เออมันแม่แล้วแต่มันยังไงมันก็ไม่ไม่ใช่ถึงขั้นเอาปืนไปยิงเขาอะ
ค่ะเนี่ยอันนี้แบบเนี้ย ถามว่าซ่อมได้มันซ่อมได้
บางทีมันอาจจะเกิดจากดินซุดมันก็เป็นไปได้ด้วยนะ โอ้มันก็ได้หลายสิ่งหลายอย่าง
ใช่ นี่ฮะ ที่ดินตรงนี้เนี่ยครอบครัวของคนเจ็บแล้วก็คนตายเนี่ย
เขาเอาเสาปูนมาปักกั้นเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ นี่เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับ
ก็ถมตาหวานก็จะขอซื้อไงตาหวานที่เป็นเขยอะเป็นเขยใหญ่อะนี่ฮะ
ฝั่งซ้ายมือบ้านตะหวานก็เป็นฝั่งบ้านพี่สาวนะครับอันนี้คือฝั่งบ้านน้องสาวนะครับ
ตะหวานเป็นเขยจะขอซื้อแต่ต่อรองเยอะไปทางนี้ก็เลยบอกไม่ขายแล้วเขาแบ่งให้ลูกหลานดีกว่า
เขาก็ถมเนี่ยฮะเอาเศษปูนเศษอะไรพวกนี้ให้รถเอามาถมเอามาถมนะครับ
ใกล้จะเสร็จอยู่แล้วนะฮะ แต่สุดท้ายก็เกิดเรื่องซะก่อน
คุณระวีการไปที่วัดนะฮะที่งานศพของนางวิไลที่เสียชีวิตนะครับ
วัดหูช้างนะครับ นายเอกรินสามีของผู้ตายซึ่งก็เจ็บเหมือนกันนะครับ
พ่อของนายเอกรินก็เจ็บนะฮะ วันนี้สามีก็ขอแพทย์ออกจากโรงพยาบาลมา
ร่วมพิธีรดน้ำศพของภรรยา ก็นั่งรถเข็นมานะครับ
ลูกสาวก็ไปกราบแม่นะ ก็เศร้าสะเทือนใจกันหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ
คุณเอกรินเนี่ยบอกว่าที่ดินผืนนี้มันก็มีปัญหาเรื่องทางเข้าออกด้วยนะครับ
ถึงขั้นเคยขึ้นโรงขึ้นศาลกันมาแล้วสารตัดสินให้ฝั่งของเขาเนี่ยชนะคดี
แล้วก็ยกที่ดินตรงทางเข้าเนี่ยให้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ก็เลยยิ่งทำให้ตะหวานเนี่ยแค้นใจหาเรื่องมาเรื่อย
มันเหมือนเป็นที่ที่แบบคือถ้าถ้าเกิดว่าตะหวานจะเอาคนเดียว
คนอื่นเข้าไม่ได้ค่ะอ่าก็เลยต้องไปฟ้องร้องกันขึ้นศาล
บอกให้ใช้เป็นทางสาธารณประโยชน์ร่วมกัน
ไม่อย่างนั้นเข้าไม่ได้นะคุณขวัญ
ดูดูผังนั่นน่ะอ่านี่นะฮะ
ตะหวานก็เลยไม่พอใจถึงขั้นจะซื้อที่ด้านในแต่เขาไม่ขายให้ก็เลยยิ่งมีปัญหากันอีก
ส่วนการปรับที่ดินเนี่ยก็ทำมาสักพักหนึ่งใกล้จะเสร็จแล้วขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ตะหวานมักมาแสดงอาการไม่พอใจทุกครั้งที่เห็นรถขนเศษปูนเศษดินเนี่ยเข้ามาถมที่
บางครั้งมายืนมาเฝ้าดูมาโวยวาย มาดักหน้ารถบรรทุก ฝั่งคุณเอกรินบอกว่า นี่ทุกครั้งเนี่ยจะพยายาม
ถ่ายคลิปเอาไว้ตลอด เพื่อเป็นหลักฐาน นี่เห็นไหม
อารมณ์ร้อนเหลือเกินก็จะให้คนกลางเนี่ยพยายามไปบอกว่า
ใกล้เสร็จแล้วนะใกล้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยว ค่ะ
ขอหน่อยขอหน่อยใกล้เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมก็จะมาดูอย่างเงี้
มายืนดูเนอะ แต่แกก็ไม่พอใจอยู่เรื่อยอืม
กระทั่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็เกิดเรื่องจนได้
ซึ่งขอยืนยันว่าทางฝั่งเขาเนี่ยเขาไม่ได้หาเรื่อง
ผมบอกเลยผมพ่อผมไม่มีอะไรไปทั้งสิ้น มือเปล่าๆขายังดินเต็มอยู่เลย ไอ้ที่ที่มาไอ้พวกจอบเสียม
ไม่มีเดินถือแบงสิ้นมือเปล่ามันมีเสียงปืนมาแต่ว่าไม่รู้ว่าโดนทาง โดนทางไหนไม่รู้นะ
ในมุมของฝั่งคนเจ็บนะครับเขาบอกเขาก็ขอความเป็นธรรมหน่อย
ภรรยาเขาก็ตายด้วย นี่ตะหวานนะไม่ยอมพูดอะไรบอก เดี๋ยวให้ทนายจัดการโอ้แต่ไปยิงเขาตายเนี่ยยิงเขาเจ็บนี่ญาติพี่น้องทั้งนั้น ค่ะ
คือกล้องวงจรปิดที่เห็นตอนแกออกจากบ้านไป

จังหวะไม่รู้พระท่านช่วงเย็นท่านเดินผ่านมาพอดีหรือยังไง

นี่ยกมือไหว้ แล้วก็ชี้ด้วยชี้นู่นชี้ไปทางนั้นนะคะ
แต่ว่าบ้านเนี่ยอยู่แถววัดอยู่แล้วไง

หลวงพ่อท่านอาจจะเนี่ยไม่รู้ท่าน อะไรยังไง ก็คุยกัน
แต่ไม่ได้หมายความว่าหลวงพ่อน่าจะรู้เรื่องอะไรนะ
แต่ไม่รู้ตะหวานเนี่ยโอ้โหถึงขนาดเจอพระเจอเจ้าแล้วอารมณ์ไม่เย็นเลยนี่เห็นไหมฮะ
ชักปืนขึ้นมาในเหน็บเอวไว้เลยอะ
หลวงพ่อท่านก็เดินไปแล้วก็ตะหวานก็เดินแซงหน้าพระไปเลยนะ
ค่ะ แล้วก็ไปโวยวายโวยวายเขาอยู่ตรงปากซอยอะ

ตอนที่รถขนอิดเนี่ยขนปูนเนี่ยไปแล้วเนี่ยครับ
ทนายก็มายื่นขอประกันตัวนะครับด้วยหลักทรัพย์ห้าแสนบาท
แต่ตำรวจคัดค้านการประกันตัวนะครับเนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันนะฮะ
แล้วตอนก่อเหตุก็หลบหนีเข้าไปในบ้านเจรจาอยู่เป็นชั่วโมงกว่าจะยอมออกมามอบตัว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ
มาติดคุกในวัย แปดสิบสาม ปี คุ้มไหมเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเขาทั้งเจ็บทั้งตาย ใช่อายุเยอะมากเลยอะ นั่นสิ